อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นการแข่งขันกีฬาวันเด็กที่จังหวัดชัยนาธ

กีฬาวันเด็กค่ะสนุกสนานคึกคักมากเลยนะคะ
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเดี๋ยวเราสองคนไปร่วมเล่นด้วยนะ
โอ้โห สนุกสนานกันยกใหญ่เลยค่ะ
นี่คือน้องที่โรงเรียนวัดฝางตำบลชัยนาฏอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
ก็มีบรรดาคุณครูผู้ปกครองและก็โรงเรียนใกล้เคียง
ร่วมงานกว่าสามร้อยคนนี่เด็กเพียบเลย
ภายในงานก็มีกิจกรรมและของรางวัลมาแจก

กันแบบไม่อั้นแจกกันตลอดทั้งวัน
ส่วนที่เรียกว่าเป็นสีสันของงานจะมีอะไรบ้างไปดูกันคุณ
เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ
นี่คือการเล่นปิดตาข้างเดียว
กติกาก็คือปิดตาข้างซ้ายหมุนรอบตัวเองสี่รอบ
แล้วก็วิ่งมาดีดลูกมะนาวที่ตั้งบนขวดเนี่ยให้ร่วงดีดครั้งเดียวได้เท่านั้นนะ

เด็กก็วิ่งมาเซบ้างล้มบ้างดีดตรงบ้างไม่ตรงบ้าง

เดี๋ยวไปดีดตาเพื่อนทำไมเขาให้ดีดมะนาว

สนุกสนานสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ร่วมงานกันมากเลย
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกเสียงฮาไม่แพ้กันคุณดู

นี่คือวิ่งเปรี้ยวแต่วิ่งเปรี้ยวธรรมดาที่ไหนต้องวิ่งเปรี้ยวซุปเปอร์แมนด้วย

เอากางเกงในไว้ข้างนอกถูกต้องเราก็จะต้องสวมกางเกงในก่อนนะคะ
เสร็จอุ้มลูกโป่งวิ่งวิ่งรอบเก้าอี้พอถึงก็จะผลัดกับเพื่อน
แล้วก็ถอดกางเกงในออกถอดให้เพื่อนใส่แล้วก็วิ่งไปแบบนี้จนครบทีมอะคุณ
สิ่งที่เรียกเสียงหัวเราะก็คือการถอดกางเกงในให้เพื่อนนี่แหละ
บางทีถอนเกงนอกออกด้วยกางเกงในกางเกงนอกม้วนออกมาเป็นอันเดียวกันเลยคุณ
เอาแค่กางเกงในที่มันอยู่ข้างนอกออกมาก็พอแล้ว
ถอดผิดถอดถูกกันไปนะคะก็ถือว่าเป็นความน่ารักความประทับใจ
น้องคนนี้ใส่กระโปรงมาเนี่ยลำบากแล้วเนี่ย หนูเอ้ยวิ่งกันยังไง
โถเนี่ยค่ะต้องถอดกางเกงในให้เพื่อนด้วยนะคะ
อดกันดีนะลูกนะเป็นห่วงจริงเลย

คือกางเกงในย้วยไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคนที่ใส่กางเกงแบบกางเกงบอลมาแล้วยางยืด

หายเลย หาย

คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะเรื่องของข้อความไลน์นะครับ
เขาบอกว่าหนูอยากเป็นนายกรัฐมนตรี
เหมือนท่านประยุทธ์ มีคำขวัญมัน
นี่ถ้าไปที่ธรรมเนียบหรือว่าอะไรนะเขาก็เปิดให้เข้าไปนั่งโต๊ะโกงเก้าอี้
ใช่ไปนั่งเก้าอี้นายกได้นะอยากเป็นนักธุรกิจก็มีบางคนส่งมาอันนี้ดิฉันสะเทือนใจเล็กน้อยอยากเป็นพิธีกรตลอดข่าว สะเทือนใจ

ไม่มีนะคะ รู้สึกเหมือน

คตสั่นคลอน